คุณผู้ชมน่าจะได้เห็นข่าวจากโลกออนไลน์แล้วนะคะ
ที่ว่ามีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าหนีออกจากโรงพยาบาลกระบี่
สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ตามจับตัวได้แล้ว
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะเขาขึ้นรถโดยสารอะ อ่า

ใครที่เดินทางโดยนั่งรถตู้จากจังหวัดตรัง
เพื่อจะไปกระบี่ในวันที่ยี่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมา
ต้องรีบมารายงานตัวโดยด่วนเลยค่ะ
เพราะว่าคุณอาจจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงและอาจจะต้องกักตัวเองนะคะ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้เองค่ะ
นายแพทย์สุพศภูเก้าล้วนผู้อำนวยการโรงพยาบาลกระบี่

ผู้ป่วยรายนี้เป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบห้า ปี ถูกกักตัวไว้รักษา

ซึ่งหลังเกิดเหตุทางที่เขาหนีออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ย
แพทย์แล้วก็ตำรวจภูทรเมืองกระบีก็รีบออกมาตามหาตัวเลยนะคะ
กระทั่งได้รับแจ้งมาจากเจ้าหน้าที่ประจำสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกระบี่
ว่าเจอชายไทยเข้ามาที่จุดตรวจคัดกรองแล้วมีอุณหภูมิสูงผิดปกติ
หมอกับตำรวจรีบไปที่สถานีขนส่งเลยค่ะ
แล้วก็เจอตัวชายคนที่หลบหนีออกมาจากโรงพยาบาลด้วย

แล้วก็รู้มาว่าผู้ป่วยคนนี้พยายามจะเดินทางกลับภูมิลำเนาที่จังหวัดตรัง
พอตรวจสอบกล้องวงจรปิดในสถานีขนส่งดูแล้วเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เดินทางมาจากจังหวัดตรังในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
ขึ้นรถตู้สายตรังกระบี่เป็นรถตู้หมายเลขแปดทะเบียน หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ ตรังค่ะ
มีผู้โดยสารมาด้วยกับเขาเนี่ยแปดคน
ถึงบขศกระบี่ตอนสิบโมงครึ่ง
จากนั้นขึ้นแท็กซี่ป้ายเขียวเดินทางต่อไปยังท่าเทียบเรืออบจ.
แต่ระหว่างกำลังเข้าไปที่ท่าเรือผ่านจุดตรวจคัดกรอง
พอตรวจอุณหภูมิแล้วปรากฏว่าอุณหภูมิสูง
ก็เลยแจ้งโรงพยาบาลกระบี่ให้รับตัวไปดูอาการ
มีนาคมตรวจและยืนยันแล้วว่าติดโควิด๑๙
ก็ต้องกักตัวรักษาไว้ตามกระบวนการ
จนกระทั่งเย็นเมื่อวานนี้สี่โมงครึ่ง
ผู้ชายคนนี้หนีออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ไปถึงบขศกระบี่เลย
ซื้อตัวรถตู้เพื่อจะกลับบ้านที่จังหวัดตรัง
ระหว่างนั้นก็มีการเดินซื้อของตามร้านค้าในบขศกระบี่ด้วยนะคะ

โชคดีมากที่เจ้าหน้าที่ไปเจอตัวไว้ก่อน
ทีมสอบสวนโรคสาธารณสุขจังหวัดกระบี่ก็
ออกติดตามกลุ่มบุคคลเสี่ยงทั้งหมดที่ใกล้ชิดกับผู้ชายคนนี้แล้ว
มอเตอร์ไซค์รับจ้างที่รับมาจากหน้าโรงพยาบาล
คนขับแท็กซี่ป้ายเขียวที่รับจากสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกระบี่ไปท่าเรือ
คนขับรถตู้สายตรังกระบี่ที่รับมาจากจังหวัดตรัง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ประสานให้กักตัวแล้ว สิบสี่ วันนะคะ

รถที่ผู้ป่วยรายนี้นั่งมาจากจังหวัดตรังในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมเนี่ย
ออกจากจังหวัดตรังเวลาแปดโมงครึ่ง

เป็นรถตู้หมายเลขแปดทะเบียน หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ จังหวัดตรังค่ะ
มีผู้โดยสารนั่งมาด้วยกันแปดคนนะคะ
บกวนติดต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้าน
เพื่อกักตัวดูอาการต่อไปด้วย
ส่วนผู้ป่วยรายนี้แน่นอนต้องถูกจับกลับไปรักษาที่โรงพยาบาล

นิติกรโรงพยาบาลแจ้งความดำเนินคดี
ฐานกระทำผิดตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้ว
จำคุกทั้งปรับไม่น้อยเลยนะคะ